ผู้ชมครับเรื่องของการลงเล่นน้ำไม่ใช่แค่เด็กน้องหนูนะ
คือผู้ใหญ่วัยรุ่นบางทีก็เอาตัวไม่รอดกัน

มีเหตุการณ์ที่น่าเศร้ามากที่ร้อยเอ็ดนะครับ
มีหนุ่มนักศึกษาชั้นปวชเพิ่งเรียนจบปวช

ก็เลยอะเราไปรวมตัวกันที่บ้านเพื่อนหลังหนึ่งนะฮะอ่า

แล้วก็ชวนกันพายเรือไปหาปลา
เมื่อกลางดึกอะตีหนึ่งอะปรากฏว่าโอ้โห
มันเกิดอุบัติเหตุเรือพลิกคว่ำครับ
กอดคอกันจมน้ำเสียชีวิตสามศพ
ว่ายน้ำขึ้นฝั่งหนีตายมาได้คนเดียว
นี่ฮะเพื่อนก็มากันงานศพ
เศร้ากันหมดฮะเพิ่งจบปวชเนี่ยฮะ
สอบต่อปวสอกันได้แล้วด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะครับ
ในพื้นที่แม่น้ำชีที่บ้านชีหล่น
หมู่เก้าตะบนบ้านแจ้งอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
นักศึกษาชั้นปวชสี่คนวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด
พายเรือไปหาปลากันแล้วก็เรือพลิกคว่ำจมน้ำกันนะครับ
ว่ายน้ำกลับขึ้นฝั่งได้คนเดียวนะครับ
คือนายวัฒนยูศรีบุตรอายุสิบแปดปี
นี่ฮะแม่น้ำตรงนี้นะครับ
ส่วนอีกสามศพเนี่ยต้องมาช่วยกันงมหานะครับ
สามศพนี้มีนายธนดลชัยสิทธิ์อายุ๑๙
นายพิเชษชื่นตาอายุสิบแปดนายเกรียงไกรสิริวัลอายุสิบแปดนะครับ
นายวัฒนยูที่รอดชีวิตมาได้คนเดียวบอกว่า เมื่อวานนี้เป็นวันเรียน
วันสุดท้ายจบการศึกษาปวช ก็เลยชวนกันมารวมตัวกันที่บ้านเพื่อน
อยู่ที่บ้านชีหล่นนะครับ ก็บ้านของนายเกรียงไกรนะ
นายเกรียงไกรก็ไปขอเรือจากพ่อเป็นเรือพายนะครับแล้วก็พายกันออกไป
คนก็ชมธรรมชาติกันไปด้วยกลางดึกออกไปตั้งแต่สี่ทุ่มกว่า
นายธนดลเป็นคนพายนายเกรียงไกรก็ยืนทอดแหอยู่ที่หัวเรือ
นายอภิเชษกับนายวัฒนยูนายวัฒนยูที่รอดชีวิตคนเดียวเนี่ย
นั่งกลางเรือใช้ไฟส่องแสงสว่างให้เพื่อนด้วย
พอนายเกรียงไกรยืนทอดแหทอดไปได้ครั้งที่๓
ตอนนั้นเรืออยู่กลางแม่น้ำน้ำลึกประมาณห้าเมตร
แล้วก็พลิกคว่ำทั้งสี่คนก็ตกน้ำ
เพื่อนเพื่อนก็พยายามช่วยกันนะฮะเพราะว่ารู้ว่ามีอยู่คนหนึ่งคือนายอภิเชษเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นนะ
พยายามเข้าไปช่วยอภิเชษกันอภิเชษเองก็คือตามความตกใจของคุณว่ายน้ำไม่เป็น
ก็พยายามคว้าคว้าแล้วกอดเพื่อนคือแล้วทีนี้กอดแน่นเลยนะ
วัฒนยูบอกว่าตอนนั้นก็เห็นท่าไม่ดีแล้วนะครับ
ก็เลยว่ายน้ำเข้าหาฝั่งเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แต่พอมาถึงก็ไม่ทันแล้วเพื่อนสามคนจมน้ำเสียชีวิตกันหมด ค่ะ เรือคว่ำแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เด็กสองคนที่อยู่บ้านชีหล่นนะครับเป็นลูกแม่น้ำชีว่ายน้ำเป็นนะครับช่วยเหลือตัวเองได้ก็พยายามจะช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนคนนี้นะครับ ด้วยความ น้ำลึกด้วย น้ำหนักตัวน้ำหนักเสื้อโดนน้ำดูด
ให้หนักหนักขึ้นหนักขึ้นเอากันไม่อยู่นะครับก็ปล่อยกอดกันนะครับ
กลมเกลียวกันนะครับ สุดท้ายก็จมน้ำไปด้วยกัน
ถ้าชาติหน้ามีจริงก็ขอให้ลูกกลับมาเป็นลูกชายของผมอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งผมจะทำหน้าที่เป็นพ่อที่ดี

ผมจะพยายามห้ามแล้วก็จะไปกับลูกทุก
เวลาเลยจะไม่ให้คาดสายตาเหมือนกับที่ผ่านมาเป็นบทเรียน
ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตครับ
นี่คุณพ่อของน้องเกรงไกรนะฮะหนึ่งในสามที่เสียชีวิต
น้องเกรียงไกรเนี่ยพ่อบอกว่าเพิ่งสอบติดปวสที่โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ที่นนทบุรี

โอ้โหเป็นเสาหลักของครอบครัวเป็นความหวังของครอบครัว
ก็เป็นอุทาหรณ์ให้ระมัดระวังกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ